มาดูเรื่องของฟุตซอลลีกกันบ้างนะครับสำหรับการท่าเรือ
เจอกับทางแบงคอกบีทีเอสเป็นคู่ใหญ่ที่เราถ่ายทอดไปดูกันหน่อยนะครับ
สุดมันจริงแล้วการท่าเรือเอาตัวรอดเก็บสามคะแนนไปได้
ก็ยังนำจ่าฝูงต่อนะครับ เกมนัดนี้นะครับแบงคอกเปิดบ้าน
รับการมาเยือนของการท่าเรือสองฤดูการหลังนี่ท่าเรือ
เอาชนะแบงคอกไม่ได้เลยนะครับ เริ่มเกมสามนาทีทีมเยือนำก่อนครับ
คือสนามช่วงแรกเนี่ยมันลื่นครับ แล้วก็มีจังหวะที่วัชรินเนี่ย
คือไปเข้าพวดนะครับกลับตัวไม่ทันบอลหลุดไปถึง
นาทียี่สิบสี่ก็ได้ประตูตีเสมอเร็วครับ ประภาสอยู่สำราญ
ดึงหลอกแล้ววัชรินยิงเข้าไปแต่ท่าเรือ
ให้เวลาแบงคอกตีเสมอไปแค่นาทีเดียวครับนำอีกครั้งจากวัชระไรศรี
แล้วแบงคอกไม่ยอมครับนาทีสามสิบสองพวกเขาตีเสมออีกครั้งหนึ่งจากมูฮัมหมัดอุสมานมูซา
และการท่าเรือก็มาได้ประตูอีกครั้งหนึ่งครับนาทีสามสิบสี่อีกสองนาทีให้หลังครับ
จากพรมงคลศรีทรัพย์แสงก็เป็นว่าช่วงที่เหลือไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ
คอกใช้พาวเวอร์เพย์แต่ว่าตีเสมอไม่ได้จบเกมท่าเรือเฉือนไป สามสอง เก็บสามแต้ม
แชมป์เก่าฟอร์มยังคงแรงนะครับ ขณะที่ผลการแข่งขันในคู่
นะครับตอนนี้เนี่ยกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ
สาม คู่มีมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัด
กำลังแข่งขันอยู่สองคู่นะครับก็ติดตามกันได้นะครับ
การถ่ายทอดวันนี้หนึ่งคู่ทางแอปพลิเคชัน
คู่ของเกษมบัณฑิตกับธรรมศาสตร์ยังบัตรนี่แหละครับ